ไปดูเรื่องราวของคุณลุงจิตอาสาคุณลุงใจดีอีกคนหนึ่งนะครับ
คุณลุงท่านนี้ใช้เงินส่วนตัวในการประกอบแพร่ขึ้นมาแพร่หนึ่ง
ในการข้ามลำน้ำชีแล้วก็ให้บริการประชาชนด้วยนะ

ใช่ไม่ได้ใช้มาข้ามตัวเองเลยนะแต่ว่าให้บริการประชาชน
หรือถ้าเป็นรถจักรยานรถจักรยานยนต์ก็มาข้ามที่แพร่ของคุณลุงได้

โดยนี่แหละครับคุณลุงเอือนศรีศุกร์อายุ หกสิบสี่ ปีนะครับ
ชาวบ้านทุ่งนาคตำบลเมืองลิงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เพื่อบริการชาวบ้านในพื้นที่สองจังหวัด

เพื่อข้ามฝากของลำน้ำชีที่มีความกว้างประมาณ สามสิบ เมตร
แผลนี้นะครับใช้ในการเดินทางไปมาหาสู่กันเกือบสิบปีแล้ว
ชาวบ้านจะใช้บริการข้ามฝากทั้งตัวเปล่า
แล้วก็ทั้งบรรทุกรถจักรยานยนต์ไปด้วย
ค่าบริการคุณไม่ได้คิดแล้วแต่จะให้นะฮะ

ชาวบ้านหลายคนบอกว่าคุณลุงใจดีจังเลย
พูดเหมือนคุณอรัชพรนี่แหละไม่เก็บเงิน
หากข้ามมาตัวเปล่าจะเก็บเฉพาะคนที่นำรถจักรยานยนต์มาขึ้นแพร่เท่านั้นนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มักจะให้คุณลุงเพื่อเป็นสินน้ำใจ
มีตั้งแต่ สอง บาท ห้า บาท สิบ บาท แล้วก็ ยี่สิบ บาท
แต่คุณลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคุณ
ต้องให้เป็นสินน้ำใจและให้เป็นค่าแรงของคุณลุงด้วย

ถ้าใช้รถเชื่อว่าค่าอย่างนี้นะคะที่ให้มาก็น่าจะมาเป็นการดูแลบำรุงรักษา
แพร่ให้ใช้ได้นานคงทนตลอดไป
ครับแต่ละวันมีผู้มาใช้บริการประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนเลยนะคุณ
พอขึ้นแพร่ปุ๊บคุณลุงก็สาวแพร่ด้วยตัวเอง
ใช้กำลังกายของตัวเองในการทำนะครับ
ส่วนฝูงควายที่ชาวบ้านนำไปเลี้ยงสองฝากฝั่งลำชี

น้ำดำหัวเล่นเพื่อคลายร้อนกันอย่างสบายใจ

แล้วก็บอกว่าควายก็มองคุณลุงคุณลุงทำอะไรเนี่ย

ก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความงดงามอบอุ่นจริงในพื้นที่นะครับ

โดยคุณลุงเอือนบอกว่าเคยคิดจะเลิกทำ
เพราะว่าเสียเวลาต้องมานั่งเฝ้ารอคนข้าม
แต่ชาวบ้านบอกขอร้องเถอะคุณลุงถ้าไม่ทำไม่ข้ามไปไม่ได้นะฮะ
หากใช้เส้นทางอื่นก็อ้อมเกือบยี่สิบกิโลเมตร
ก็คุณลุงบอกอืมนะคุณลุงก็ยอมที่จะทำต่อไป
จัดให้ ใช่ชาวบ้านยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมา
ชาวบ้านเคยขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ทำสะพานให้แต่ก็ไม่ทำสักที

ชาวบ้านขอแล้วหน่วยงานยังไม่ทำให้สักที

แต่อย่าให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างนี้เลยนะฮะ